จู่เนี่ย ตอนนั้นมีโทรศัพท์เข้าหาคุณกติกโทรหลายรอบแล้วครับ
โทรมาหลายรอบแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยน่าจะติดรายการพี่หนุ่มอยู่
ก็เลยไม่ได้รับสายอ่าทีนี้เนี่ยพอพอมาแล้วเนี่ย
ก็มาอยู่หน้ากล้อง ก็โทรศัพท์นั้นก็ดังเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
คุณกติกก็บอกว่าอ้าว อีโมโทรมาขอขออภัยนะฮะ
ที่ต้องบอกว่าอีโมโทรมาเพราะว่าคุณกติกเนี่ยพี่เอ่อ
ตั้งชื่อว่าอันนี้จริงว่าอีโมโทรมาอะไรอย่างเงี้ย
แกคุณกติกเนี่ยก็เลยรับสายตอนนั้นเนี่ยเป็นโทษนะเดี๋ยวก่อนนะ
สายในที่เนี้ยเป็นสายจากไลน์ถูกไหม สายจากไลน์ครับเป็นไลน์ของคุณ
คุณแตงโมเลย แล้วไลน์แล้วไลน์อันเนี้ยเดี๋ยวนะไลน์อันเนี้ย
เป็นเป็นไลน์ที่โทรเข้ามาแบบเป็นสายธรรมดาหรือเป็นวีดีโอคอลเข้ามา
เป็นวีดีโอคอลพี่ เป็นวิดีโอคอล เข้ามา จากจากไลน์แตงโมที่กระติกเขามีอยู่แล้วนะ
ถูกต้อง ถูก ต้องถูกต้อง หลังจากนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะ อ่าโอ เคหลังจากนั้นครับ
ทำไมทำไมคุณกติกก็บอกว่าเอ๊ะทำไมแตงโมถึงโทรมาได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยเปิดวิดีโอคอลเพราะมันวิดีโอคอลมาน่าจะเป็นครั้งแรก
ซึ่งก่อน เปิดเนี่ยคุณ เตรียมกล้องกันเอาไว้อยู่แล้วถูกไหม น่าจะเป็นครั้งแรก
ถูกต้องเพราะเราเราเริ่มถ่ายแล้วพี่หนุ่มครับตอนนั้นกำลัง กี่หัวฮะที่ยืนอยู่ตรงนั้นกี่หัว
มีอยู่สามหัวครับก็มีไทยรัฐมีอมรินทร์แล้วก็มีเรื่องเล่าเช้านี้ของช่องสาม
แต่ อมรินทร์เนี่ยไม่ได้ส่งนักข่าวมาก็จะมีแต่นักข่าวของไทยรัฐกับของช่องสามที่ยังอยู่
ทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรากำลัง insert ภาพอยู่นะครับเรากำลัง insert ภาพอยู่
พออินเสิร์ตภาพไปแล้วเนี่ย มีโทรศัพท์วิดีโอคอลเข้ามา
ก็ ตอนนั้นเนี่ยรับสายแล้วแต่ด้วยความที่ต้องใส่รหัสอะครับ
คุณกติกก็เลยกดใส่รหัสไปพอกดใส่รหัสไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เด้ง
มันก็เด้งเป็นวีดีโอคอลขึ้นมา ตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็น วิดีโอคอลหน้าคนหรือว่าอะไร
แต่ไม่ใช่แต่กลับเป็นภาพอย่างที่พี่หนุ่มว่าในรายการเมื่อกี้นี่แหละฮะ
ก็เป็นภาพนั้นขึ้นมาประมาณ หนึ่ง ถึงสอง วินาที เป็นเป็นภาพที่ไม่เป็นภาพส่วนตัวของคุณแตงโม
ถูกต้องพี่ถูกต้องไม่มีใครคิดเลยว่าจะเป็นภาพนั้นพี่
คิดว่าจะเป็นภาพของหน้าของใครสักคนที่เป็นแบบใช้ลายของคุณแตงโม
ตอนนั้นก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะดีเหมือนกันจะได้เห็นหน้าของไอ้คนที่ไอ้คนที่ใช้ไลน์นั้นจริง
แต่กลับไม่ใช่กลับเป็นภาพของคุณแตงโมที่อยู่ในอริยบทส่วนตัว
ต้องบอกแบบเนี้ยอิริยาบถส่วนตัวเป็นภาพส่วนตัวของเขาจริงๆอะ
พอเป็นแบบนี้เนี่ยเรารีบที่จะเอามือถือลง
ตอนนั้นรีบเอามือถือลงทันทีแต่มันก็เป็นหนึ่งถึงสองสามวินาทีแล้วอะพี่หนุ่มครับ
มันก็อาจจะมีภาพที่ติดไปบ้างแต่ก็คุยกันคุณกติกก็บอกว่า
ขอเราว่าอย่าให้ภาพนี้ไปออกอากาศพวกเราก็คุยกันตอนนั้นแหละ
แต่หลายคนช็อกเลยเพราะไม่คิดว่าจะเป็นคนไม่คิดว่าจะเป็นภาพแบบนี้ออกมา
ทุกคนช็อกกันหมดก็ได้คุยกันว่าอะสุดท้ายเนี่ย
เราจะไม่เอาภาพเนี้ยไปออกอากาศ เพราะว่ามันเป็นภาพที่ไม่ควรออกอากาศเลย อืม
แล้วก็ไม่มี ใครคาดคิดว่าจะเป็นแบบนี้พอนั้นเนี่ยก็เลยคุยกันว่า อืม
จะเอายังไงดีจะทำยังไงดีตอนนั้นเนี่ยคุณกติกก็โทรศัพท์ไปหาพี่หนุ่มทันที
โทรศัพท์ไปหาพี่หนุ่มทันทีแล้วก็ก็คุยอะไรกัน
หลังจากนั้นมาเนี่ย ไอ้คนนั้นเนี่ยก็ใช้ไลน์ของคุณแตงโมส่งข้อความ
เข้ามาหาคุณกติกอีกรอบหนึ่งก็เป็นข้อความที่ข่มขู่
ที่เหมือนที่พี่หนุ่มออกอากาศไปเมื่อสักครู่แหละครับ อ่า
โอเคก็เป็นไปตามนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเพจของคุณแตงโมเนี่ย
กำลังมีคนเล่นอยู่แล้วก็เปิดข้อมูลออกมา
เป็นรูปของกระติกเนี่ยกำลังยืนโบกไม้โบกมือ
แล้วในนั้นเขียนว่าเขาได้มีการเปิดคลิปวีดีโอ
ให้กับกระติกดูแล้วหลังรายการโหนกระแส
เพราะฉะนั้นทางฝั่งของชิลซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
ที่ไปทำข่าววันนี้ยืนยันใช่ไหมครับว่า
ภาพนั้นมันไม่ได้เป็นภาพที่มีการตกหน้าเรือ ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพนั้นเลยครับพี่ แต่แต่ว่าที่เขากำลังพูดอยู่นี่เป็นภาพที่ตกหน้าเรือที่ส่งให้ดูแล้ว คนละอย่างกันเลยฮะ คนละอย่างกันเลย ไม่ใช่ เลยอ่า แต่เป็นภาพของแตงโมถูกไหม
ซึ่งเป็นภาพส่วนตัวของน้องถูกไหม เป็นภาพส่วนตัวของเขาที่เขาถ่ายในห้องของเขาเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางคดีไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย
ซึ่งอันนี้เราก็มีหลักฐานเก็บไว้ทุกอย่างถูกไหม ถูกต้องครับถูกต้องครับได้ส่งให้คนที่เกี่ยวข้องแล้วฮะ
ได้ครับผมครับขอบพระคุณนะครับคุณชิวนะฮะผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
สามารถจับได้คนร้ายที่เอาโพสต์รูปของน้องแตงโม
จับได้จริงท่านบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่ารูปทั้งหมดเนี่ยอยู่ในคราว
นะครับซึ่งตำรวจมีหลักฐานอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อืม ไม่แต่นี่มันได้ลงได้ไลน์ทุกคนไปหมดเลย
คืออันนี้ยังไงก็ขอนะแม่แม่ไม่ไปแจ้งความซะ

แล้วผมก็บอกพี่เดชาแล้วบอกให้ไปบอกแม่ซะ

โอ้โห มันแบบตายหามันแบบ สดกว่าใคร ครับผม อืม ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป